มันมีสิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมช่วยดูนะคะ
เป็นเรื่องราวของหลวงปู่สวงท่านเล่นกระสินไฟ
ทำยังไงเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ

ใช่เพราะถ้าดูจากภาพนี่รู้เลย
มันจะมีเส้นเส้นเนี่ยเป็นภาพที่เอามาจากวีดีโอเลยนะ

เป็นวีดีโอเทปอะ เออเนี่ยค่ะ
แล้วก็เป็นสมัยที่หลวงปู่สวงท่านยังมีชีวิตอยู่
ซึ่งท่านก็ได้มรณภาพไปนานแล้วเนี่ยนะคะ
ว่ากันว่าหลวงปู่สวงเนี่ยได้รับฉายาว่าเทวดาเดินดินนะคะ
เป็นพระเกจิดังที่ศรีสะเกดนะคะ
ท่านก็มีผู้เลื่อมสายศรัทธาอยู่หลายแห่งทั่วประเทศไทย
ภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นขณะที่ท่านกำลังทำกระสินไฟค่ะ
หลวงปู่สวงนี่นะคะท่านเนี่ยนะคะเป็นพระที่มักน้อยสันโดษสมถะ
มีอุเบกขาสูงแล้วทุกแห่งที่ท่านเนี่ยจำวัดนะ ทุกที่เลย
จะมีจีวอนหรือมีกระดาษแขวนเอาไว้เป็นสัญลักษณ์
ว่าท่านอยู่ที่นี่หรือว่าท่านจำวัดอยู่เนี่ยนะคะ
แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือว่าท่านจะต้องให้ลูกศิษย์ก่อกองไฟเอาไว้เสมอ

ใช่ก่อเอาไว้ก่อเอาไว้คือบางครั้งก็ให้ลูกศิษย์เอาสิ่งของมาถวายท่านแล้วก็เอาของนั้นโยนเข้ากล่องไฟ
เรียกว่าเป็นการเพ่งกระสินหรือทำกระสินไฟนะคะ
เป็นการฝึกกรรมฐานอย่างหนึ่งที่มีพลังมากที่สุดนะคะ
ชาวบ้านสมัยนั้นก็เลยเรียกขานท่านว่าพระดาบทที่เป็นผู้รักษาศีลอยู่ตามถ้ำตามป่าตามเขา

เนี่ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีปฏิบัติ ตามแนวของท่านนะคะ
ท่านมีเรื่องราวปฏิหารมากมายนะบางเรื่องก็ลี้ลับหาคำตอบไม่ได้
แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเลื่อมใสสัทธาท่านนะคะ
ด้วยวัดปฏิบัติของท่านที่ดูเรียบง่าย
มีเรื่องหนึ่งที่ดิฉันเคยได้ยินมาก็คือว่า
ในเวลาเดียวกันวันเดียวกัน
มีคนเห็นหลวงปู่สวงปรากฏตัวอยู่หลายที่

นั่นแหละเขาถึงเรียกว่าเทวดาเดินดิน

ถูกต้องแล้วเวลาท่านเดินทางไปสถานที่ไหนท่านจะเดินไปนะ
แล้วแป๊บเดียวเท่านั้นก็ถึงที่หมายแล้ว

เหมือนแวบไปแวบมาได้ดิฉันเคยได้ยิน
ได้ยินอย่ามาเล่นกับไฟ

อย่าเพิ่งบอกเขาเดี๋ยวเขาไปร้องเพลงทั้งวัน
ขอบคุณคุณโอ๊ตสุเมษหนึ่งเก้าด้วย